แม้ว่าการก่อสร้างระบบรถไฟชาญเมืองสายสีแดงจะล่าช้านะครับ
แต่ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เตรียมที่จะเรียกเอกชนเพื่อเร่งรัดงานก่อสร้าง
เพื่อให้สามารถเปิดใช้งานได้ในอีก สาม ปีข้างหน้า
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
สถานีรถไฟทุ่งสองห้องเป็นสถานีขนาดกลาง
ในโครงการรถไฟชันเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิต
ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างมีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละเจ็ดสิบ

ชั้นแรกใช้เป็นพื้นที่สำหรับจอดรถรับส่งผู้โดยสาร

ชั้นที่สองจำหน่ายตัวโดยสาร
และรองรับผู้โดยสารที่จะผ่านขึ้นไปยังชาญชาลา
และชั้นที่ สาม ชั้นชานชาลา มีทางรถไฟ สี่ ทาง
โดยทางรถไฟชาญเมืองสายสีแดงจะอยู่ด้านนอก
ทั้งสองฝั่งติดกับชาญชาลา
ส่วนตรงกลางสองทางรองรับรถไฟทางไกล
ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยยอมรับว่า
ภาพรวมของการก่อสร้างล่าช้ากว่าแผนงานที่วางไว้ประมาณร้อยละ
เนื่องจากติดปัญหาพื้นที่ชุมชน
รวมถึงปัญหาจากภัยธรรมชาติ

อนุมัติยืดระยะเวลาก่อสร้างออกไป ห้า เดือน
จากที่ผู้รับเหมาได้ขอขยายสัญญาก่อสร้างออกไป สิบ เดือน

เพื่อเร่งรัดการก่อสร้างให้โครงการนี้

คือขณะนี้เนี่ยนะครับเราจะยึดกรอบ
ตามสัญญาที่ถูกขยายโดยมติคอรมอห้าเดือนก่อน

เนื้องานที่เหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของสัญญาที่สอง
เหลือเนื้องานที่เหลืออยู่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของสัญญาที่หนึ่งเนี่ยเราต้องมาทาบกันว่าหนึ่งแล้วใน ห้า เดือนเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะครับความล่าช้า

การรถไฟต้องรับผิดชอบเนี่ยเท่าไหร่
ในส่วนที่เป็นความรับผิดชอบของผู้รับเหมาเองนะครับ

ในเรื่องของการขยายอายุสัญญาได้นะครับ
ว่าจริงแล้วเนี่ยเหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่
ส่วนการเบิกจ่ายงบลงทุนที่ล่าช้ากว่าแผน
ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่า

เร่งรัดโครงการเพื่อเพิ่มการเบิกจ่าย
คาดว่าในปีนี้จะสามารถเบิกจ่ายงบ
ได้เพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
โครงการรถไฟชันเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิต
มีจุดเริ่มต้นโครงการจากสถานีบางซื่อ
ไปตามแนวเขตทางรถไฟสายเหนือ
สิ้นสุดที่สถานีรังสิตจังหวัดปฐุมธานี
ระยะทางประมาณ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตร
มีสถานีให้บริการทั้งหมด สิบ สถานี
และสามารถรองรับผู้โดยสารสูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน คนต่อวัน
และในอนาคตค่ะสถานีกลางบางซื่อนะคะ
ก็จะเป็นศูนย์กลางการเดินทางระบบรางทั่วประเทศค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นรถไฟทางไกลรถไฟชาญเมือง

ลินดาอุตมะข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน